เดินทางแล้วแหมท่านนายกนี่ไปถึงหมอชิดเลยนะ
ไปตรวจสอบความพร้อมแล้วก็ไปให้กำลังใจ
อวยพรคนที่เดินทางกลับต่างจังหวัด
คนที่เขาอยู่หมอชิดเนี่ยโอ้โหคือหาถ่ายรูปกันใหญ่เลย
นะฮะนี่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคุณผู้ชม
นะฮะนี่ฮะเขาก็ไปตรวจเยี่ยม

ท่านนายกไปที่บ้านพักผู้สูงอายุ
ไปร่วมรำวงรถน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่
นี่หกท่านที่บ้านบางแคร์

แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี
โลกยังไม่สิ้นหวัง
ถ้ายังมันดี
ศรัทธาไม่เคยนายนี้
คนดีไม่มีวันตาย

ต้องบอกว่านายกเนี่ยแต่งเพลงเก่ง

ไม่ท่านแต่งเพลงเก่งมีความสามารถด้านดนตรี

ข้างหลังเขาก็เล่นดนตรีคอไปให้อยู่นะ
จากนั้นท่านนายกก็เดินทางไป

ไปดูที่เรื่องของการเดินทางของพี่น้องประชาชนหน่อย
สงกรานแล้วนี่นะฮะก็ไปตรวจเยี่ยมการสาธิตการวัด

บอกให้ดูแลผู้โดยสารให้เหมือนคนในครอบครัวนะ

พร้อมอวยพรทุกคนเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะ
แล้วก็ไปแจกยาดมให้กับประชาชน
เน้นย้ำเรื่องการเดินทางต้องระมัดระวัง

ระหว่างทางก็ทักทายประชาชนที่ไปรอรถ

ก็เดินไปก็พูดไปแหละเอาไปฟังเสียงท่านกันหน่อย
ทิตย์
ฝากให้ทุกคนปลอดภัยฝากพลขับ
ฝากเจ้าที่พนักงานรถทุกคัน
ให้ดูแลคนคนผู้โดยสาร

มากขึ้นเท่าไหร่เท่าไหร่อันตรายประเทศไทยนะ

โดยการใช้ความรุนแรงโดยการใช้ต่างผมคิดว่ามันไม่ใช่เวลาแล้วนะ
ประเทศเรามันสงบสุขมาตั้งสี่ห้าปีแล้วมันจะทำอะไรกันอีกอะ
ท่านก็ยังไปนิดนึงนะการเมือง
จริงหน้าที่หลักของนายกก็คือสร้างความสมานฉันท์สร้างความปรองดองในให้กับคนในชาติอะเนาะ
ท่านก็บอกว่าประเทศสงบมาสี่ห้าปีแล้วนะไม่อยากให้มีความแตกแยกอะไร
วยพรไปก็สอนไปด้วยแหละ
ทางด้านของนายธีรพงศ์รอดประเสริฐนะฮะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงคมนาคม
ก็บอกว่าสงกรานปีนี้ได้ลนลงขับช้าเปิดไฟหน้าคาดเข็มขัดนิรภัย
และมอเตอร์ไซค์เปิดไฟใส่หมวกกันน็อกนะครับก็อำนวยความสะดวกสร้างความปลอดภัยในการเดินทางของพี่น้องประชาชน
ปีนี้ก็ตั้งเป้าลดอุบัติเหตุในโครงข่ายทั้งหมดของกระทรวงคมนาคม ห้า
โครงข่ายเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นใน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เส้นทาง
ซึ่งมาตรการเข้มข้นเนี่ย ทุกกิโลเมตรบนสายทางนี้
จะถูกควบคุมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โดยเจ้าหน้าที่ของทั้งสองหน่วยงาน
รวมทั้งของกรมการขนส่งทางบก
บนเส้นทางตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกัน
รถของหน่วยงานทั้งสองหน่วยสามหน่วย

จะออกมาเปิดไฟวาบวาบ
อยู่เป็นเพื่อนท่านบนสายทางตลอด

ทุกอย่างบนถนนเตรียมพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์.
ทางด้านพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนากุล

ก็เป็นประธานปล่อยแถวกำลังเจ้าหน้าที่
เตรียมความพร้อมปฏิบัติงานอำนวยความสะดวกการจราจรช่วงสงกราน
ระหว่าง สิบถึงสิบเจ็ด เมษายน
เน้นย้ำให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับ

ของหน่วยงานที่อยู่ในความรับผิดชอบ
ระดับของสถานีตำรวจต้องควบคุม

สงกรานตำรวจห้ามลา

ขณะที่ผู้ดื่มแอลกอฮอลกระดาษขับขี่

ทางการข่าวก็ยังไม่มีการบรรยายงานมา
แต่ตำรวจก็เตรียมพร้อมในทุกๆด้านอยู่แล้วก็ป้องกันการเรื่องของการสร้างสถานการณ์ทางการเมืองด้วยนะครับ